การหน่อยอันนี้เป็นดราม่าเลยคือกู้ภัยเนี่ยจะไปช่วยคนป่วยที่ติดอยู่ในห้องอยู่ในหอเนี่ยนะ
ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บอ้าวข้างหน้าเข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้งัดแงะไง
เดี๋ยวเกิดความเสียหายต้องอ้อมไปด้านหลังแล้วปีนขึ้นไปไปเลาะบานเกล็ดออกเอาฮะ
ตัดตัดยาวเลย ตัดยาวเลยถ้าเขาไม่ได้ เขาบอกเขาตัดได้เลย

ต้องไปถอดบานเกร็ดข้างหลังออกคุณผู้ชมฮะแล้วกู้ภัยค่อยพาดบันไดปึ๊บแล้วก็ปีนขึ้นไป
ไปช่วยผู้ป่วยชายอายุยี่สิบสามปีซึ่งอยู่ในห้องครับแล้วก็พาออกมาได้สำเร็จนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามไป
หอพักตรงนี้อยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่เห็นอยู่คือเช้ามืดวันเสาร์ที่ผ่านมาตีห้า
เขาระบุไว้ว่าเมื่อมีคนป่วยอยู่ในห้องแต่ไม่ได้ปลดล็อกด้านหน้าประตู ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยให้ปีนขึ้นด้านหลังอย่างเดียวอืม
กู้ภัยก็เล่าให้ทีมข่าวฟังคุณผู้ชมบอกว่า กู้ภัยเนี่ยเขารับแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากผู้ป่วยในห้องพักนี่แหละ
แต่พบว่ากลอนมันโดนล็อกจากด้านใน แล้วหอพักไม่ยอมให้งัดประตู อืม
กลัวว่าเดี๋ยวประตูพังเดี๋ยวมีความเสียหาย กู้ภัยก็ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนอะ
มันเป็นเหตุฉุกเฉินก็อ้อมไปด้านหลังตึกเพื่อปีนเข้าทางข้างหลังแบบนี้ครับ
แล้วก็ไปเอาบานเกล็ดออกครับเนื่องจากว่ามันฉุกเฉินรอคอยไม่ได้
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้วครับ